เดี๋ยวต้องถามถึงแรงบันดาลใจในการคิดเมนูนี้ขึ้นมาก่อน

ต่อ มันก็เลยออก มา แต่ว่ามันก็ดูธรรมดาไป อืม
ผมก็เลยเพิ่มผักขึ้นมา ที่มีกลิ่นฉุนสี่อย่าง

ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นจะรักสวยรักงามผลไม้

อ๋อคนญี่ปุ่นเนี่ยนิยมทานมะเขือเทศอยู่แล้ว มันก็เลยเป็นที่มาของการทำน้ำซุปราเมงมะเขือเทศ ใช่ ใช่ค่ะ สนับสนุนโด
มิตซูบิชิ มิราจใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด

เป็นเรื่องออนทัวร์ได้พาคุณผู้ชมไปเรียนดูเรื่องราวของเส้นนานาชาติกันที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งได้พบกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อราดน้ำพริกขาเจ้าเก่าแก่กว่า หกสิบ ปี

ต่อด้วยพาสต้าเส้นลิงกุยนี่ปูสูตรต้นตำรับจากเมืองวิเชนซ่าประเทศอิตาลี
และปิดท้ายด้วยจาจังเหมียนเมนูเส้นราดซอสถั่วดำที่ฮิตสุดๆจากประเทศเกาหลี
และสำหรับเที่ยงวันเสาร์วันพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ คุณน็อตวรฤทธิ์นักเล่าเส้นของเรา

รีบออกไปออนทัวร์ค้นหาร้านเส้นอนาชาติมาฝากแฟนๆเล่าเส้น
ให้ได้ความรู้และความอร่อยกันต่อค่ะ
แต่เอ๊ะดูจากการแต่งตัววันนี้รู้สึกจะดูดีเป็นพิเศษ
เพราะว่าถ้าเฮียน็อตเลือกแล้วแล้วก็รับรองว่าต้องดีไซน์เก๋เท่ดูดี

แหมช่างเลือกจริงๆเลยนะคะเนี่ย
และเพื่อการขับขี่ที่ปราเปรียวและว่องวัย
เพื่อให้ทันใจแฟนเล่าเส้นทั่วประเทศ

เอาเป็นว่าเราให้เวลาเฮียน็อตเขาเดินทางไปให้ถึงจุดหมายกันก่อนแล้วกันค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะเฮียน็อต
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้ครับเรามาออนทัวร์กันที่กรุงเทพมหานครแห่งนี้นะครับ
กับเมนูเส้นประยุกต์โดยนำเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มาใส่ส่วนผสมที่แปลกไปหน้าตาเปลี่ยนไป

เรื่องราวของเมนูเส้นประยุกต์จะเป็นอย่างไร

สำหรับเมนูเส้นอนาชาติที่จะไปสืบสาวเรื่องราวในวันนี้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยว่าน่ากินสุดๆ เพราะคุณผู้ชมจะได้พบกับเมนูเส้นอนาชาติแบบประยุกต์ เริ่มต้นกับเมนูที่นำผักพื้นบ้านของไทย ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวมา create เป็นเมนูผัดหมี่ซีเมนต์ที่มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว และรสชาติจัดจ้านโดนใจ ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำเต้าหู้เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
ปิดท้ายกันที่ร้าน Tomato Noodle ราเมนซุปมะเขือเทศที่ทั้งอร่อยและประโยชน์คับชาม
โอ้โหแค่ได้ยินชื่อเมนูท้องก็ร้องจอกแล้วล่ะค่ะ
งั้นอย่ารอให้เสียเวลาไปออนทัวร์พร้อมกันเลย
เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ของเราร้านแรกในวันนี้นะครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเมนูเส้นประยุกต์

ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีความเหม็นถึงระดับคูณสี่เลยทีเดียว
เรื่องราวของเมนูเส้นนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ

คุณเกดแล้วก็เชฟตีนะฮะเดี๋ยวหน้าคุ้นทั้งคู่เลย

โอ้โหซีซั่นหนึ่งของเล่าเส้นเป็นเรื่องเลย

ใช่ ค่ะค่ะ ถูกต้องไหมครับผมคอน เซ็ปต์ของร้านนี้เป็นอย่างไรครับ
ก็เป็นคอนเซ็ปต์ห้องนั่งเล่นส่วนตัวค่ะครับผม
ก็คือเหมือนกับว่าเรามีห้องนั่งเล่นส่วนตัวชวนเพื่อนมาปาร์ตี้เลย

คือมีอาหารครบมีเครื่องดื่มครบอะไรอย่างนี้ค่ะ

ด้านนอกเนี่ยจริงๆคอนเซปต์ของเกดเนี่ยคือสวนหลังบ้าน

ก็พยายามจัดสวนหลังบ้านตรงนี้ให้มันดู cozy น่านั่งความรู้สึกสบาย
ครับผม ค่ำคืนนี่น่าจะบรรยากาศดีมาก ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เราจะมีส่วนของชั้นสอง
ก็จะเป็นเอ่อเป็นบาร์แล้วก็จะมีโต๊ะฟุตบอลค่ะ
ปาร์ตี้ส่วนตัวอย่างนี้ก็สามารถมาจัดที่นี่ได้เหมือนกัน

คือจะเอาอาหารของทุกชาติเนี่ยนะคะ
มาปรับมุมทุกอย่างแล้วก็ปรับแต่ง

แต่ในภาพลักษณ์ที่อาจจะแบบเอ๊ะแปลก

แต่สุดท้ายแล้วรสชาติก็ยังเข้าใจง่าย

มีความเข้าใจง่ายรสชาติโอเคอยู่

ก็ถ้าไหนที่มีเบสเป็นไทยมันก็จะไทย

คุณเกดนี่ทำในหน้าที่ของการคิดคอนเซ็ปต์ ของอาหาร ใช่
ใช่ เพราะว่าเกดเปิดร้านเนี่ยคือเกดก็ต้องคิดคอนเซปต์ร้านก่อน
ว่าโอเค space ตรงนี้เราจะทำคอนเซ็ปต์แบบไหน

อาหารก็ควรจะเป็นไปตามคอนเซ็ปต์ของร้านด้วย ครับ
คอนเซปต์นี้ก็จะให้ทางคุณตีไป
คุณตีก็จะเข้ากลับไปทำกันบ้าน

เกดก็จะบอกเอ้ยอยากทานผัดสะตอนะ
จะทำไงดีให้แบบหน้าตาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า

ใช่ เอาละฮะวันนี้นะฮะเล่าเส้นเป็นเรื่องมาเยือนอมรเทแห่งนี้นะฮะต้องมีเมนูเส้นมาแนะนำเรา วันนี้เป็นเมนูอะไรครับเชฟครับ ผัดหมี่ซี ก็เริ่มด้วยผัดหมี่ซีเหม็นแล้วกัน
ใจในการคิดเมนูนี้ขึ้นมาก่อนเกิดขึ้นยังไงครับคุณเกดครับ จริงแล้วมันเป็นเมนูโปรดของเกด
เกดเป็นคนชอบทานสตอมาก

เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งอยากทานแบบนี้
แต่ว่าไม่ต้องเป็นข้าวกับผัดสตออะไรอย่างนี้ได้ไหม

ให้เชฟช่วยลองทำดูหน่อย

ที่เรามีกลิ่นฉุนสี่อย่าง

ก็เลยได้บรรยัติเป็นในเมนูนี้เลย

ได้ครับ
โอ้โหเรียกว่าครบรสลงตัวจริงๆเลยล่ะค่ะ
คุณเกดก็มีไอเดียการทำร้านอาหาร
ส่วนเชฟตีก็มีฝีมือในการทำอาหาร
เท่านี้ก็สามารถสร้างร้านอาหารให้น่าสนใจได้ขนาดนี้
แต่เรื่องดีเทลของเครื่องวัตถุดิบต่าง

พาคุณน็อตนักเล่าเส้นของเราไปพิสูจน์กันแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับเรามาดูส่วนผสมของเมนูผัดหมี่สี่เหม็น ครับผม

ก็ผัดหมี่สี่เหม็นก็คือใช้ผักเหม็นนะฮะสี่อย่างเป็นส่วนประกอบในการตั้งชื่อ
ก็มีผักกระเชษสตอสตอเม็ดกระถิ่นแล้วก็ยอดชะอม
เป็นผักที่มีกลิ่นแรง แต่พอผัดออกมารวมรวมกันจะหอมมากใช่ไหม มีกลิ่นแรงในการทาน

อันนี้คือเราเอาไปทำอะไรเอาไป ตำรวมกันได้แบบนี้ อืมอันนี้ก็กลิ่นหอม สมุนไพรเลยคือเอานี้ไปผัดกับ เอาไปตำครับ ตำได้อย่างนี้ครับผม เพื่อเพิ่ม ความหอมให้กับตัวกะปิ
ปิอีกใช่ครับผมอันนี้คือกะปิที่เราได้มาครับผมกะปินี้มาจากที่ไหนอ่าอันนี้เป็นกะปิตาแดงอันนี้มาจากใต้
จะใช้เป็นเป็นเคยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นกุ้งกุ้งกุ้งฝอยเล็กเล็กอะฮะ ครับผม มันจะหอมกว่าแล้วก็มีความ อ่าฮะ เพราะอะไรมันจะหอมกว่า
เวลาผัดแล้วมันจะสวยกว่า เวลาเอาไปทำนี่ทำไงเราไอ

อ๋อใช้ย่างก่อน ใบตองฮะแล้วก็ไปย่างเตา

ลงรายละเอียดลึกทุกกระบวนการจริงเลยล่ะค่ะ
เช่นการย่างกะปิที่เป็นวิถีปรุงอาหารแบบโบราณ
ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยได้พบเห็นกันแล้ว

ก็จะนำกะปิมาห่อด้วยใบตองและฟรอย
แล้วนำไปย่างเป็นเวลาประมาณสิบนาที
หรือย่างจนกะปิส่งกลิ่นหอม

ก็ยังทำให้ได้รสชาติและสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นอีกด้วยค่ะ

ปรุงอาหารสมัยใหม่ได้อย่างสร้างสรรค์และลงตัวทีเดียวเลยล่ะค่ะ
แล้วมีส่วน
ก็เอามาโขกกับรากผักชีกระเทียมพริก
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำมะนาว

เป็นแบบนี้แล้วเอาเนี่ยไปผัดกับพวกนี้อีกที

เดี๋ยวนะอันนี้มันก็เป็นน้ำพริกกะปิแล้วนี่ถูกไหม แล้วมาผัดกับเครื่องนี้อีก แล้วก็ไปผัด ใช่ครับผม ใช่ฮะ
เครื่องต่างต่างนี้ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไป เส้นหมี่ ใช่ครับผม ใช่ครับ
เราต้องเลือกเส้นลักษณะไหนครับ ก็เส้นหมี่ขาวทั่วไปฮะแต่เทคนิคในการผัดเนี่ยก็คือต้องเอาไปลวก

งั้นต้องให้คุณผู้ชมพักดูสิ่งที่
สนใจสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาพิสูจน์ความอร่อย
และความเหม็นของวัตถุดิบทั้งสี่ชนิดกันพลาดไม่ได้เลยนะคะ